ให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะ
เสาร์อาทิตย์นี่แหละเขา บอกว่าเกิดขึ้นที่ประเทศลาว มีคนไปเห็นพญานาค มีอะไรเกิดอะไรขึ้น เออ
กำลังไหว้อยู่ในน้ำและโผล่ขึ้นมาเห็นบางส่วน

เป็นตัวเลยเหรอเป็นตัวบอกเห็นบางส่วน
เออ พญานาคจริงหรือเปล่าพญานาคจริงหรือเปล่าให้คุณผู้ชมดูค่ะ ขอดูขอดูด้วยได้ไหมมื้อนี้วันศิลเนาะปู่ก็เลยแบบเข้ามาให้ทุกคนได้เห็นมาอีกแล้ว เขียวยาวๆเลย เพิ่นจะ
ขึ้นให้เขาเห็นตลอดเนาะอะไรโอ้ สุดยอดเลย โอ้ อะหาผู้ใดได้เห็นแล้วเนาะคอมเมนต์มาเลย โอ้ เป็นตัวสีออกดำดำยาวๆ แล้วก็ว่าย อยู่ในน้ำใช่ไหม คุณเห็นไหมเนี่ย ใช่ดำดำใหญ่ๆ ยาวๆ
โผล่ขึ้นมาให้เห็นบางส่วนของร่างกายไม่ได้เห็นทั้งหมด
บอกวันนี้วันพระปู่ก็เลยมาให้เห็นใช่ไหมตามคลิปที่พูดไว้เมื่อกี้ วันเสาร์
วันพระก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเขาถวายกระถิ่นกันในหลายวัดไง
เขาก็เลยเชื่อว่าเป็นการทำบุญใหญ่หรือเปล่า
เอามาแชร์ไว้นะคะเขาบอกว่าเป็นพญานาคที่ลาว
คลิปที่เห็นเป็นการไลฟ์สดเลยนะไม่ใช่เป็นการถ่ายแล้วเอามาแชร์นะคือเขา
ช่วงที่เขาเห็นเขาบอกเขาไลฟ์สดเลย
ผู้หญิงคนที่ไลฟ์เขาบอกว่าเห็นวัตถุดำ
บางจังหวะพอโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาจากน้ำเนี่ยมันเห็นชัดว่าเป็นสีเขียว
ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นพ่อปู่พญานาคที่มาปรากฏตัวให้เห็นเป็นบุญตา
ใครเห็นจะมีโชคมีลาบและไม่ได้เป็นการขึ้นมาแค่ครั้งเดียว
แต่เป็นการปรากฏตัวหลายครั้ง
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นในคลิปนะคะแต่ละครั้งที่โผล่ขึ้นมา

เฮ้ปรบมือบางคนส่งเสียงสาธุ
เขาเป็นความเชื่อของเขานะคะบอกว่าจะเป็นมงคลให้กับชีวิตค่ะ

หลังจากที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะเป็นพญานาคจริงหรือเปล่าค่ะ
เออก็ไม่รู้ว่าจะมีใครตามล่าลงไปพิสูจน์ถึงขั้นดำแม่น้ำโขงหรือเปล่า
เพื่อไปหาดูว่าเอ๊ะ เอออันตราย อันตรายนะอย่าทำอย่า